คุณผู้ชมไปหลอกต้มตุ๋นเหยื่อให้ไปลงทุนหลายอย่าง
ร่วมสิบล้านแล้วก็มีการเปลี่ยนชื่อ
ไปออกรายการหาคู่ทางทีวี

ดันไปออกรายการหาคู่ก็เลยแจ้งตำรวจ
ไปจับถึงคอนโดพร้อมกับคู่แต่คู่คนนั้นไม่ได้เจอในรายการนะ

คนนี้คือนางสาวศรีวิพากลางเบิดเขาเปลี่ยนชื่อใหม่คือนางสาวสรวรรณวรรณพัก
หรือว่าอ้อยนะชื่อจริงคือสรวรรณวรรณพักพัทธวรรณทรัพย์
ชื่อเล่นคืออ้อยอายุสามสิบห้าปี อ้อยชื่อชื่ออ่านยากเหลือเกินนะเป็นนางแบบแฟชั่นเสื้อผ้า เอาว่าคุณอ้อยแล้วกันนะ
สุดท้ายถูกตำรวจกองปราบเขาบุกไปจับในคดีร่วมกันช่อกง
ไปที่คอนโดก็ไปเจอสภาพเหมือนทำศัลยกรรมมานะ
มีอะไรพันเนี่ยมีอะไรพันอยู่พันอยู่เต็มหน้าไปหมดหน้าก็บวมหน่อย

สืบเนื่องมาจากว่ามีผู้เสียหายคนหนึ่งเขาเดินทางไปร้องทุกข์ว่าถูก
ผู้หญิงคนนี้หลอกให้ร่วมลงทุนอสังหาริมทรัพย์สูญเงินกว่าหนึ่งล้านสามแสนบาท
แล้วก็มีผู้เสียหายอีกหลายรายทีเดียวครับ
กระทั่งอ้อยเนี่ยไปออกรายการหาคู่ชื่อดังทางนี่ไง
อะเนี่ยรายการนี้ รายการนี้แหละ
นะฮะก็เนี่ยผู้หญิงไปออกแล้วผู้ชายสามสิบคนนะ
ก็เลือกกันไปเลือกกันมาก็ได้คู่กันไปอะไรแบบนี้นะฮะ
แต่ผู้เสียหายจำได้ว่าเอ้าผู้หญิงคนนี้เคยเป็นคนที่มาหลอกฉันนี่นะ

เปลี่ยนชื่อใหม่อัพหน้าใหม่แต่มันฉันจำได้ว่าคนนี้

เออจากศรีวิพาเป็นสรวรรณวรรณพักเนี่ย
แต่สุดท้ายมันก็คือคนเดิมนี่แหละเขาจำได้

ตำรวจก็เลยส่งตัวนางสาวอ้อยให้กับพนักงานสอบสวน

ต่อมาเขาประกันตัวไปในชั้นสอบสวนแต่กลับบ้านไม่ได้
เพราะว่าอีกท้องที่หนึ่งคือสนมักกษันอายัดตัวดำเนินคดีต่ออีกสองหมายจับ
แล้วก็ไม่ยอมจ่ายค่าเช่าแล้วก็รถไปจอดทิ้งไว้จนรถเสียหาย
เบื้องต้นนะฮะนางสาวอ้อยยังคงให้การปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาแล้วก็จะสู้ในชั้นศาลเท่านั้นนะครับ
แล้วก็จากการตรวจสอบประวัติคุณผู้ชมไม่น่าเชื่อนะ มีหมายจับเก้าหมายจับความเสีย หาย รวมแล้ว สิบล้านบาท ถูกจับกุมไปแล้วเจ็ดหมายยังเหลืออีกสองหมายจับของสน.ค่ะ อ๋อโอ้ เยอะนะเยอะนะอื้อ ฮือค่ะ ห้วยขวางด้วย ค่ะ
แล้วรออายัดตัวต่อจากสนมักกษันดำเนินคดีการต่อด้วย
ทีวีไง โอ้ก็อยากดังไงเหยื่อเขาจำได้ แจ้งตำรวจจับซะเลย จำได้